สนับสนุนโดย สมาร์ทปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษ
สูตร Active Fresh ไม่ง้อแดด ไม่กลัวฝน ไม่สนเวลา สวัสดีครับ ค่ะ
ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะอะกลับมาเจอกันนะฮะ
วันนี้วันศุกร์วันศุกร์วันหยุดวันหยุดยาวด้วย ครับ
เหมือนคนเพิ่งออก บางคนก็อาจจะเพิ่งออกไปเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นคืนอะ
แน่นมากถูกต้องไหมคะ ใช่นะครับผมแล้วก็บางบริษัทที่เป็นเอกชนก็ยังไม่
เขาเรียกว่ายังไม่หยุดเขาให้หยุดวันจันทร์แทน
แต่แน่นอนฮะวันนี้เราติดตามกันอย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด
ถูกต้องเราเชื่อว่าเมื่อวานถ้าใครดูไทยรัฐนิวโชว
จะมีการไล่ไทม์ลงไทม์ไลน์แม้กระทั่งข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้
เขาไปกี่ผับเขาไปหลายผับพอสมควรสามผับพอสมควร
ใช่ครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยเขาเชื่อว่ามีผู้ที่สัมผัสแล้วมีความเสี่ยงเนี่ย
อันนี้คือสัมผัสที่เขาพบเจอในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้
ไปสักสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นไอ้ความเสี่ยงสูงอีกเจ็ดสิบแปดคน
เรื่องราววันนี้คนก็เลยไปติดตามเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มสี่รายด้วยกัน
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะ
กลับบ้านแล้ว สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาล เก้าสิบหก ราย

ยอดรวมผู้เสียชีวิตคงที่อยู่ที่ห้าสิบแปดรายค่ะ
สำหรับไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายใหม่ที่เป็นผู้ต้องขังชายไทยเนี่ยนะคะ
อายุสามสิบเจ็ดปีคือ
วันที่ สิบห้า สิงหา สิบเจ็ด สิงหา ยี่สิบ สิงหา ยี่สิบสอง สิงหา และ ยี่สิบสี่ สิงหา
เขาเป็นดีเจอยู่ที่ร้านสามวันสองคืนพระรามสาม
เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาถึงสองนาฬิกา
ส่วนวันที่สิบหกสิงหายี่สิบเอ็ดสิงหายี่สิบสามสิงหา
อันนี้เป็นดีเจที่ร้านสามวันสองคืนพระรามห้า
อันนี้เวลา๒๒นาฬิกาถึง๑นาฬิกา
ส่วนวันที่สิบแปดสิงหาคมค่ะ
อันนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา

เขาก็เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวไปสารรัชดาพบปีดาเป็นทนาย
ตัดสินที่ห้องแปดศูนย์หนึ่งร่วมกับผู้ต้องหาสองคน

สารตัดสินคดีเจ้าหน้าที่สองคนใส่กุญแจมือ
แล้วก็พาผู้ป่วยและผู้ต้องหาอีกสองคนลงลิฟต์ไป
เพื่อจะไปฝากขังใต้สารรัชดา
อยู่ร่วมกับผู้ต้องขังสิบหกราย
ก่อนที่จะมีรถมารับผู้ป่วยและผู้ต้องขังรวมสิบหกคน

โดยแปดคนรวมผู้ป่วยไปที่แดนบำบัด
อีกแปดคนไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมเริ่มมีเสมหะ
วันที่สองกันยายนผลตรวจเป็นบวก
และวันที่สามกันยายนเมื่อวานนี้ดำเนินการสอบสวนโรค
สรุปมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำคือที่คอนโด

สัมผัสเสี่ยงสูงหกรายรอผลตรวจเนี่ยห้ารายตรวจมาแล้วไม่พบเชื้อ
ส่วนอีกรายเป็นแม่ภรรยาอยู่ระหว่างรอการตรวจค่ะ
โดยมีการแยกกักแล้วก็ติดตามสิบสี่วัน

สัมผัสเสี่ยงสูงหนึ่งคนก็คือเป็นเพื่อนดีเจ
แล้วก็ผู้ค้นหาผู้สัมผัสเพิ่มเติมอยู่นะคะ
ทางสารอาญาผู้สัมผัส สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน

เสี่ยงต่ำ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน
ซึ่งผลตรวจสัมผัสเสี่ยงสูง สิบ คนและเสี่ยงต่ำ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน

โรงพยาบาลทันทะสถานมีผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำทั้งหมดหกคนค่ะ
ทันทะสถานบำบัดพิเศษกลาง
ก็จะมีเจ้าหน้าที่อศจรนะคะสัมผัสสี่สิบคนครับ
เป็นแบบว่าเสี่ยงสูงสิบสามคนเสี่ยงต่ำยี่สิบเจ็ดคน
ก็นัดเก็บตัวอย่างในวันที่แปดและสิบหกกันยายนนี้
ส่วนผู้ต้องขังที่นอนอยู่ในห้องเดียวกันเลยอันนี้
เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงสามสิบหกคน
ผลตรวจเป็นลบทุกรายนะคะณตอนนี้
เตรียมเก็บตัวอย่างตรวจวันที่แปดและสิบหกกันยายนอีกหนึ่งรอบนะคะ
ผู้ต้องขังรถคันเดียวกันที่นั่งไปตอนที่เมื่อกี้บอกไปมีทั้งหมดสิบหกถูกไหมคะ
ก็เรียกว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงแปดคนอยู่ระหว่างรอผลตรวจ
สรุปมีผู้สัมผัสรวมแล้วห้าร้อยแปดสิบเก้าคนอยู่ระหว่างสัมภาษณ์เพิ่มอีกมีอีกสามสิบสี่คน
สัมผัสเสี่ยงสูงเจ็ดสิบแปดสัมผัสเสี่ยงต่ำอีกห้าร้อยสิบเอ็ดคน
ซึ่งต้องบอกว่าทางสารอาญาเองก็ได้มีการตรวจสอบส่วนงานสำหรับผู้ที่ติดเชื้อมาติดต่อในวันดังกล่าวด้วยนะคะ
บางทีคนอาจจะไปในสถานที่เดียวกันในวันนั้น
อย่างเช่นงานตรวจร่างกายแล้วก็วัตถุก่อนเข้าอาคารสารอาญางานประชาสัมพันธ์ต่าง
งานหน้าบันลังผู้พิพากษาแล้วก็ผู้ช่วยผู้พิพากษาในบันลัง
งานควบคุมผู้ต้องขังเพื่อคัดแยกและกักตัวบุคคลที่สัมผัส
หรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อออกจากส่วนงานอื่น
จากนั้นก็ได้แจ้งกรมควบคุมโรคแล้วก็สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
เพื่อนำรถตรวจโรคเชื้อชีวนิรภัยพระราชทานมาเก็บตัวอย่างตอนนี้
เพื่อจะตรวจหาเชื้อไวรัสโควิดสิบเก้าค่ะ
ซึ่งก็จะทราบผลการตรวจภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เบื้องต้นเลยจากการตรวจสอบเชื้อสำหรับบุคคลที่อยู่ในข่ายต้องสงสัยจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบราย
ปรากฏว่าตอนนี้ไม่พบการติดเชื้อ
แน่นอนฮะบางคนก็มีการไล่ไทม์ไลน์กันไปแล้ว

ปรากฏว่าดีเจคนนี้นะฮะเขาอาศัยอยู่กับใคร
ครอบครัวเขาเนี่ยนะครับอย่างที่บอกกันว่า

แล้วก็ภรรยาน้องสาวภรรยาแล้วก็พ่อเลี้ยงชาวต่างชาติ
เพราะฉะนั้นรวมแล้วทั้งหมดกี่คนฮะห้าคนนะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกว่า ผลการตรวจทั้งห้าคนก่อน
เพราะว่าห้าคนนี้อาจจะอยู่แบบว่าใกล้ชิด
ใกล้ชิดกับผู้ผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับ
ปรากฏความดีใจของพวกเราต้องดีใจต้องใช้คำว่าดีใจก่อนครับ
คนที่อยู่ใกล้ชิดไม่พบเชื้อ ไม่พบเชื้อเลยนะฮะ โอเค
แล้วก็เขาถามว่าเพื่อความสบายใจทำยังไงอะ
เพราะว่าคนทั้งห้าคนนั้นอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด
ถูกต้องไหมครับเขาทางนิติเนี่ย
ก็เลยพาออกไปเจ้าหน้าที่ได้พาครอบครัวทั้งหมดเนี่ยฮะออกไปแล้ว
ไปอยู่แยกในส่วนที่กักกันอีกสิบสี่วัน
ในขณะที่เมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจผู้สัมผัสใกล้ชิดเนี่ย
อีกเจ็ดคนประกอบไปด้วยเขาก็ไล่ต่อไปอีกนะเขาไม่ได้อยู่แค่นี้
แม่ของภรรยาอีก สเต็ปต่อไปแม่ ภรรยาอีก ใช่แม่ภรรยาก็ต้อง ลามไปนู่น
แล้วก็ครอบครัวเพื่อนอีกหกอีกหกคน
ที่ใกล้ชิดกับเขา อย่างที่บอกต้องรอผลตรวจยี่สิบสี่ชั่วโมง ต้องรอตรวจก่อนมีเพื่อนดีเจนะคะทำงานอยู่ใกล้ชิดกันอยู่แล้วเนี่ย
คุณหมอเขาออกมาพูดยืนยันหลายอย่างว่าคนที่ติดโควิดแล้วตอนแรก

แล้วณวันนี้ประเทศไทยยังไม่มีวัคซีนนะครับ
แม้กระทั่งวัคซีนเสร็จแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้

เราอาจจะไม่ได้อ่านข่าวโควิดเป็นหลักเนี่ยมานานแล้วถูกต้องไหม

แต่ไอ้คำว่าโควิดเนี่ยจะอยู่กับเราอีกสองปีฮะ
อีกสองปีเต็มอย่างเช่นตอนนี้พม่าระบาด
เราก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าเขาบอกว่าวันนี้โอเคตรงนี้ขอให้ควบคุมให้อยู่เพราะว่าเราต้องไปควบคุมว่า แรงงานชาวพม่าเขาจะหลบหนีเข้าทางช่องทางธรรมชาติยังไง
มีถึงขนาดขบวนการเนี่ยหัวละห้าพันบาทพาเข้ามาด้วยซ้ำไปตรงนั้นน่ากลัวกว่านะฮะแต่ณขนาดนี้คือเราเชื่อว่า ทางรัฐบาลเอาอยู่
ทางรัฐบาลเนี่ยเอาอยู่แน่นอนแม้กระทั่งโรเบิร์ตแพกิสันวันนี้ก็ติดเชื้อโควิดไปแล้วใช่ไหม
วันนี้ถ้าสมมุติดูกันในไทยรัฐออนไลน์ นะฮะ เราดูในไทยรัฐออนไลน์ เขาบอกว่าเพจแฉไฮโซหนุ่มควงดาราสาวเที่ยวผับ ก่อเรื่องเอาขวดตีเพื่อนสาวผิวคล้ำ ครับ ผมฮะ อือฮึ นี่ อ้าวใครล่ะนั่น
เพื่อนสาวผิวคล้ำไทยรัฐเขาลงอย่างนี้นะฮะคือเป็นประเด็นมีเจ๊มอยร้อยแปดเขาได้โพสต์ข้อความเมาส์แรงถึงไฮโซหนุ่มรายหนึ่ง
ควงดาราสาวสวยมาเที่ยวผับ แล้วก็มีเพื่อนสาวผิวคล้ำ เข้ามาทักทายดาราสาว แต่ไฮโซ กลับเอาแก้ว แก้วพลาสติกหรือขวด ฮะ อืม ครับ
เขาบอกว่าขวดเป็นขวดฮะ นะ ป้าไม่ใช่ป้าเขาบอกตีไม่ใช่
ฟาดฟาดเหรอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแก้วให้ใช้แก้วพลาสติกเพราะว่าใช้แล้วทิ้งเลยตามผับ
แต่ขวดยังมีแต่ขวดยังมีอยู่อืมนะฮะเขาบอกเอาแก้วพลาสติกปลาหน้าเพื่อนสาวของดารา
แล้วเอาขวดตีหน้านางอีกรอบหนึ่ง แสดงว่าสองเหตุการณ์อันแรกคือเอาเอาแก้วปลา
ก่อน ตามด้วยเอาขวดตีถูกไหมฮะ โดยเจ๊มอยโพสต์เล่าเรื่องราวดังกล่าว ใช่
พรุ่งนี้หยุดยาวมาฟังเรื่องราวร้องทุกข์กันดีกว่านับผับแห่งหนึ่ง

เมื่อทั้งคู่ควงกันมาแบบไม่กลัวข้อคอรหา
จากนั้นก็มีเพื่อนสาวผิวคล้ำ

บางชะนีหรือเรามั่งบางผาเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าคุยอะไรกันหรอก
เพราะว่าเพลงมันดังครับแต่สิ่งที่เห็นคือไฮโซเอาแก้วพลาสติก
ปาหน้าเพื่อนสาวของดาราก่อนแล้วเอาขวดเนี่ยไปตีหน้าเขาอีกรอบหนึ่ง
ทำไมทำขนาดนั้นอะ เออเพื่ออะไร ใช่จ้ะเพื่อนสาวผิวคล้ำ
เพื่อนสาวก็เป็นนางเอกแหละจบที่ว่าดาราสาวมาขอโทษ
แล้วพาเพื่อนสาวไปโรงพยาบาลนะสุดท้ายอีเพื่อนสาวเนี่ยไม่เอาเรื่องเฉยเลย
งงไม่รู้ว่าทำไมไฮโซถึงรุนแรงเบอร์นั้น
หรือเพื่อนสาวของดาราอาจจะพูดอะไรผิดหูหรือเปล่า
ทำไมมากับคนนี้กิ๊กกันเหรอ
ได้ข่าวว่าผู้ชายเข้าใจผิดว่า
อีรัศมีแขเป็นผู้ชายมา อ้าวคุณแม่ คุณแม่ เอาอีกแล้วเนี่ย
แม่โอ้โหคุณแม่ ตายแล้ว เนี่ย เออใครๆก็อยากดู คุณแม่เล่า ข่าว เขาบอกว่าเพื่อนสาว เพื่อน สาวผิว คล้ำอะ ในใน สรุป
สคริปต์ไม่มีคำว่ารัศมีแข ไม่มีอะไรสักคำหนึ่ง แหม แหมที่ไหนละแหม มีแต่รัศมีแหม

มีแขอยู่ โทรหาเลยเหรอ นี่โทรหาแล้ว
คุณแม่จริงจังโทรหา

เขาก็ดูอยู่หรือเปล่าคุณแม่

เออเพื่อนสาวนะเพื่อนสาว

รู้แต่เพื่อนสาวผิวคล้ำมีคนเดียวเหรอ?

ปัง อ๋อ อย่างนั้นเลย
นางบอกว่าอยู่ดีนางก็โดนตีนะคุณแม่

ตัวหล่อนใหญ่ยังกับหมียังกับวัวยังกับควาย

อยู่สนามบินครับต้องไปทำงานครับ

หล่อนไปโดนขวดตีหน้ามาตรงไหนเนี่ยฉันให้ดูสิ

จังหวัดไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพเนี่ยแหละฮะ

เหตุการณ์มันเป็นยังไงไหนหล่อนเล่าให้คุณแม่ฟังซิ
ณตอนนี้สิ่งที่ได้พูดคุยกันล่าสุดเขาก็เหมือนแบบ

เข้าหน้าฮะ ตอนนี้ไปทำงานได้เหรอพี่แข ทำยังไง

เดี๋ยวก่อนนี่ต้อง อุ้ย ทำยังไงเป็นยังไงอะ ทำยังไง ได้ก็ก็ยังพอ ไหว อยู่ครับ แย่

เพจบอกเขาจ่ายเงินหล่อนมาแปดหลักแล้วหล่อนก็เลยหุบปากจริงไหม
อ๋อไม่เป็นอะไรมากฮะโด่งนิดหน่อยฮะ โด่งนิดหน่อย แล้วโดนข้างๆข้างๆโดนอะไร
ก็มันก็มีพกช้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลือดกำเดาไหลอะค่ะ อืม ได้ได้กลับได้มีการติดต่อกันหรือยังคะแม่
แล้วเขาติดต่อกลับมาขอโทษขอโพยหรือยัง
ก็มีอยากจะคุยครับ แต่ว่าพอดีทางเรายังยังยังไม่พร้อมฮะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะต้องดำเนินเรื่องค่ะ
ดำเนินเรื่องก็ด้วยจริงๆจริงๆแขกก็ไม่อยากยุ่งอะไรมากอย่างเงี้ย
แต่ว่าด้วย เพื่อนๆที่คอย support อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาบอกแล้วว่าว่าว่าว่า
ควรทำยังไง ทำทุกอย่างให้ถูกต้องดีกว่าเราก็เลยว่าอะ
อย่างนั้นเรามาทำเรื่องตรงนี้ให้เป็นเรื่องที่ถูกต้องดีกว่า ค่ะ อืม อืม
แล้วแขไปพูดอะไรไม่เข้าหูเขาหรือเปล่าแข ไม่อะ ไม่รู้จักไม่เคยรู้จัก
ก็เลยถึงรู้ว่าเขาชื่อนี้ค่ะ จริงๆไม่เคยรู้จัก อะไรเลย อื ม อ๋ออ๋อคือเธอไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลยเหรอ
ไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้ว่าเป็นใครค่ะ อ๋อเห รอ อืมอ๋อ
แล้วอยู่ดีเขามาตีหล่อนทำไม ใช่วันนั้นไปเจอเจอหน้าเพื่อนแล้วแขกทักเขายังไง
อ้าวแข แขแขเอาแขแก้วแล้ว ไปแล้ว แขแขแก้วแก้วแล้วแก้วแล้ว แกทำอย่างนี้แกทำอย่างนี้เขาต้องเข้าบัตรช่องผ่านตรวจอะไรหรือเปล่าอะไม่รู้ว่าเขาอยู่

มา อะแขโอเคอะต่อ ก็ก็นั่นแหละครับพี่เดี๋ยวก็ต้องพูด
อะไรยังไม่ได้ครับเพราะเดี๋ยวก็ยังต้องดำเนินเรื่องครับ
แล้วก็ ช่วงนี้สายจะไหม้หน่อยครับ สายจะไหม้
แล้วนี่เธอไปแจ้งคงแจ้งความหรือยัง เอ่อ เดี๋ยวถ้า
แจ้งยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีค่ะ อ่าเดี๋ยวค่อยอันนี้ค่อย
แต่ตอนนี้เจ็บไปเอ็กซาเรย์สมองหล่อนกระทบกระเทือนไหม
ยังฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปอยู่ดีเพราะว่า
จะลง Ten Fight Ten เพราะถ้าหากว่า ต่อยหน้า มา แล้วมันมี ใคร จะชกแล้วใครจะลงชกกันหล่อนแล้วทำไมหล่อน
ไม่ตีเขากลับบ้าตัวหล่อนก็ใหญ่ใหญ่ ก็เอาจริงๆก็
คว้าไม่ทันด้วยแหละพี่ อ๋อมันเร็วมากเหรอน้องแขมัน
เร็วมากใช่ไหม เพราะมันเร็วมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็ว
มากค่ะ พี่แขพี่แขไปทักอะไรเพื่อนสาวของพี่แข
แล้วทำไมอยู่ดีเขาถึงแบบตึงตังขึ้นมา อืม ก็
ทักทายปกติ ทักทายปกติก็รู้จักกันฮะ เออ แค่นั้นน่ะ ปกติ
เอาจริงป่ะไอ้แขใหญ่แต่ตัวแต่จิตใจมันไม่มีอะไร
เลยไอ้แขเป็นคนที่แบบว่าไม่มีคือวันวันหนึ่งนั่งเลี้ยง
ลูกต้นหอมอะ เออนางแบบ ใช่เป็นผู้หญิงผมยาวตาโต
นะแล้วอยู่ดีไปตีแต่ตัวนางเองอาจจะใหญ่นึกออกปะแต่นางเป็น
ที่บ้าออกกำลังกายอะแขแขอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ตี
หน้าแขไหมลูก ก็เอาจริงๆก็ไม่มีอะไรฮะก็มันทำไป
แล้วด้วยความจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเราเป็นว่า
เรามาทำทุกอย่างให้มันถูกต้องดีกว่าฮะ อย่างที่มันควรจะเป็นฮะ อืม แต่
เขายังไม่ได้ติดต่อมาขอโทษขอโทษยังไม่มีนะ เขาพยายามติดต่ออยู่
มีฮะแต่แขยังไม่ ยังไม่คุยแต่
ยังไม่ได้ลูกสาวยังไม่ได้ไปรับเงินเขาใช่ไหม
ยังฮะและยังอยาก นี่ไงเขา นี่เขาบอกว่าคิดไหมคะว่าอยากได้ค่าทำขวัญ
เท่าไหร่เพราะมัน มีค่าทำขวัญ ค่าทำขวัญเอาจริงป่ะเอา
ค่าเอ็กซเรย์ก่อนเมื่อวานค่าเอ็กซเรย์มันเพิ่ง
ฉันมารู้ตอนมาไปเอ็กซเรย์ อือฮึ เนี่ยน้องทวงใหญ่
แล้วเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องโอนเงินให้น้องอีกเนี่ยน้อง น้อง
มันเป็นคนออกเมื่อวานมันไม่มีเงินมันก็แบบว่าให้น้อง
เป็นคนออกค่าเอ็กซาเรย์ อ่าฮะเมื่อวานเมื่อวานโดน
ค่าพยาบาลไปเท่าไหร่ครับแข อ๋อหลักพันฮะ หลักพัน
มันก็ไม่ได้พกเงินอะไรอย่างนี้ไงนึกออกป่ะ
มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอะเรื่องไม่เป็นเรื่อง เพราะตอนนี้มัน
เริ่มมันเริ่มมีปวดตรงฟันตรงด้านบนด้วยเดี๋ยวก็ต้อง
ไปดูด้วยค่ะว่ามันแบบ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เป็นอะไร ใช่บางทีวันวันแรกมัน
ยังชาไงน้อง นึกออกป่ะ แต่คราวนี้มันเริ่มปวดนะอืมนี่อีกวันหนึ่งแล้ว
มาปวดตอนบ่ายวันนี้นางเริ่มมาปวดตอน
ไม่อยากรู้ว่าเหตุเกิดวันไหนกี่โมง เหตุเกิดเมื่อไหร่อะ
แข เอ่อวันที่สองหลังวันที่สองเที่ยงคืนก็วันที่สาม
ที่สามนั่นแหละก็คือเมื่อวานนี้ ก็คือเมื่อวานเนี่ยแหละ
ครับนะฮะ แต่ไม่ถึงกับเย็บเนาะ สามวัน
แขเนาะ ไม่ไม่ครับไม่ครับพี่หนูก็งงเบ้าหน้าตัวเองเหมือนกันว่าเออกูแข็งแรงเนาะ โอเคพี่แก้ว หายเร็วๆ โอเค แขไปทำงานลูกมด

ดค่ะ ไปแล้วแขบ๊ายบาย
แขด้วยนะฮะขอบคุณรัศมีแหมด้วยนะ ครับผม รัศมีแข อ้าว ก็เลยแบบว่า สรุป
เป็นเรื่องเป็นราวกันออกมา คือเมื่อวานนางโทรมาเล่านางก็โทรมาบอกพี่หนูไม่รู้จัก
คือใครอะ น้ำหวาน น้ำหวานไง

ผู้ชายแล้วผู้ชายอาจจะรู้สึกไม่ชอบ หรือเขาคิดว่าไอ้แขเป็นผู้ชาย พี่แขเขาชัดเจนคนก็รู้
ก็คือไฮโซก็คือไฮโซแชมป์อะ พูดออกมาหมดทุกอย่าง โอ้ ยตายตายตาย
ผู้หญิงคือใครหนูอยากรู้ คุณพี่ ถูกคนชอบมดดำ ครับผม ฉันว่าเขารู้กันไปหมดทั้งประเทศแล้ว

รายการแล้วล่ะ นึกออกป่ะ ครับผมเรายังยืนยันนะคะ
มดดำพูดเออเองหมดเลย ครับผม
ไม่แต่ต้องขอบคุณคุณแม่เพราะตอนนี้คนบอกว่าอุ๊ย

ถามคุณมดดำได้เลย แต่ก็คนถามว่าเอาจริง ๆ ก็คือ มากจริง
คนก็เริ่มแบบตามหาแหละว่า ตัวละครที่พูดถึงเนี่ยที่ว่าไฮโซเนี่ยเป็น
แล้วก็เริ่มมีระแคะระคายเพราะบางคนมีคนเห็นเหตุการณ์
อยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่ที่จังหวัดนั้น พัทยา อือฮึ พัทยา ซึ่ง
ร้านไหมร้านไหม เอาไว้ต้องก็ได้อันนั้น เพราะเมื่อกี้เหมือนคุยกับพี่แขก
แขกว่าเดี๋ยวขอคุยกับทางผู้ใหญ่รวมถึง พี่แขกบอกว่าจะทำให้มันถูกต้อง
ใช่เหมือนว่าเดี๋ยวจะมีแถลงข่าววันที่เก้า
ที่เขียนว่าพานางไปนางไม่ได้ไปนะไม่มีใครพานางไปนะหลังจากนางโดนตี
โรงพยาบาลเอง ถูกตายแล้วสงสาร นางไปเองกับน้อง นางไปของนางเอง
ฉันบอกไอ้แขแล้วเธอไปยังไงคือฉันน่ะมารู้ พี่แขไม่ได้ไปกับเพื่อนเหรอ?
ไม่นางไปกับน้องรุ่นน้อง ไปกับน้อง แล้วก็ เมื่อเช้า มะตูมเพิ่ง เอารูปให้ดูเป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็มี เลือดตรงนี้ ออกก็เลยไปกับน้องน้องก็ พาไปหาหมออืม
ตีฉันไม่รู้ว่าเป็นยังไงฉันบอกหล่อนตัวใหญ่จะตายทำไมหล่อนไปให้เขาตีทำไม เออ ก็โทร อ่าครับผมนะฮะ
องไงฉันบอกอ้าว เรียบร้อยนะครับผมพิธีกรอักษรย่อยอดเยี่ยม โอ้โห ย่อตรงไหนย่อบอกเต็มเต็มทุกรอบเลย อะ เนี่ยปี นี้ได้รางวัลแน่นอนไม่ต้องห่วงพิธีกรอักษร ย่อยอดเยี่ยม เนาะ ยอดยอดยอดเยี่ยม ท่านผู้ชมฮะแน่นอนการชุมนุมอาจจะเกิดขึ้นนะครับเร็วๆนี้สิบเก้ากัน
ยาเรารู้กันอยู่แล้วล่ะนะจะมีการประชุมชุมนุมครั้งใหญ่เกิดขึ้นเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาประกาศนะฮะรอบชุมนุม
ให้แบบอยู่ในขอบเขตกฎหมาย เลี่ยงเหตุอาจจะนำไปสู่ความรุนแรง ครับผม
จากกรณีแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะพร้อมด้วยคณะประชาชนปลดแอก
ประกาศว่าจะมีการชุมนุมใหญ่ที่เกิดขึ้นวันที่สิบเก้ากันยายนนี้
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ล่าสุดครับมีการเผยแพร่ประกาศ
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนื่องจากว่าเอาล่ะ ที่จริงแล้วก็ไม่มีสิทธิ์
ริดรอนสิทธิเสรีภาพของใครได้ถูกต้องไหม
ทุกคนเราเป็นประชาธิปไตยเราประชาธิปไตยเรามีสิทธิ์ไปชุมนุมกันได้หมด
ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นแต่ขนาดเดียวกันวันนี้ก็ประกาศอะไรออกมา
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าแนวทางการอนุญาตจัดชุมนุมทางการเมืองของนักศึกษา
ในพื้นที่มหาวิทยาลัยเนื้อหาเขาระบุอย่างนี้ครับ
เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในเรื่องสิทธิเสรีภาพและความรับผิดชอบ
ภายในขอบเขตของรัฐธรรมนูลและกฎหมายและการเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างในระบอบประชาธิปไตย
โดยควบคู่กับการดูสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา
หลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจจะนำไปสู่ความรุนแรงภายใต้สถานการณ์ของประเทศนะฮะในปัจจุบัน
รวมทั้งป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีตามกฎหมาย
จึงเห็นควรว่ากำหนดแนวทางอย่างนี้ก็เหมือนกับเรามีกำหนดแนวทาง
คือไม่มีสิทธิ์หยุดการชุมนุม ทุกคนสามารถไปชุมนุมได้หมด

แต่ในขณะเดียวกันวันนี้เขาบอกเขาขอกำหนดแนวทางของมหาวิทยาลัยในการ
อนุญาตจัดชุมนุมทางการเมืองของนักศึกษาในพื้นที่

มหาวิทยาลัยนะครับหนึ่งหลักการพื้นฐานคือ
มหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ให้นักศึกษาในการแสดงออกรวมถึงการชุมนุมทางการเมือง
ทั้งนี้ในขอบเขตกฎหมายแล้วก็รัฐธรรมนูล
อันนี้ก็อันนี้ค่อนข้างจะกว้างหน่อย
เขาบอกการจัดชุมนุมทางการเมืองในพื้นที่มหาวิทยาลัยนั้น
จะต้องเป็นการจัดโดยกลุ่มกิจกรรมที่สังกัดมหาวิทยาลัยหรือคณะ
หากเป็นกลุ่มอิสระฟังดีนะฮะเป็นกลุ่มอิสระหรือกลุ่มเฉพาะกิจ
คุณจะต้องมีข้อแม้ฮะจะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาให้การรับรองว่าเฮ้ย

เพื่อความปลอดภัยเขาบอกวันนี้มันมีหลายกลุ่มถูกต้องไหมฮะ
มันมีหลายต่อหลายกลุ่มที่ไม่ใช่เด็กธรรมศาสตร์ด้วยกัน
เพราะฉะนั้นกลุ่มอื่นที่คุณไม่ใช่นักศึกษาธรรมศาสตร์

จะต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาให้การรับรอง
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราไปใช้พื้นที่ของมหาวิทยาลัยเขา
ถูกต้องไหมครับในการใช้พื้นที่จะต้องขออนุญาต
แล้วก็ได้รับอนุญาตจากมหาวิทยาลัยก่อน
เพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการจัดชุมนุมทางการเมือง
ให้เป็นไปโดยเรียบร้อยและปลอดภัย
หากมีการตกลงร่วมกันระหว่างนักศึกษากับผู้ขอจัดชุมนุมเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่รัฐที่รับผิดชอบ

ควรจะทำเป็นลายลักษณอักษร
โดยมีข้อตกลงในเรื่องเนื้อหา

นะครับแล้วก็วิธีการแสดงออกให้อยู่ในขอบเขตของกฎหมาย
มีมาตรการที่เหมาะสมในการดำเนินการ
อีกทั้งมีมาตรการให้การดูแลสวัสดิภาพ
แล้วก็ความปลอดภัยของนักศึกษาด้วย
เพราะเขาบอกว่าวันที่สิบเก้าเนี่ยน่าจะเยอะ

เขาบอกสิบเก้านี้น่าจะมีการชุมนุมใหญ่

มีเตรียมสะพงเซอร์ไพรส์อะไรหลายอย่างด้วย
เหมือนว่าข้อมูลที่ได้มานะคะว่าที่
เขาบอกว่าสิบเก้าเนี่ยแต่เนื่องจากก็มีการระแวดระวังมากขึ้น
เพราะว่าบางอย่างเนี่ยพอไปถึงตรงนั้นน่ะ

เผื่อมีคนขึ้นไปหรือมีคนออกไปพูดอะไรที่แบบไม่อยู่ในกรอบ
ขอบเขตที่เขากำหนดไว้แต่ต้นมันก็จะลำบาก
เพราะตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยก็เหมือนเป็นก็เป็นที่ที่ทุกคนไปกันใช่ไหมคะ
มันอาจจะมีกลุ่มที่หาผลประโยชน์จากด้านอื่น
หรือแบบที่แบบไม่ได้แฝงตัวเข้าไปอะไรอย่างนี้

แอปกระเป๋าตังค์คุณใช้กันได้หรือเปล่า

เขาบอกว่ามีปัญหาจริงไหมตอนนี้คนเขาใช้เป่าตัง

เขาบอกว่าสถานที่เที่ยวมาใช้เป่าตังค์ได้หมดถูกต้องไหมล่ะ

ก็ต้องลองเนี่ยช่วงนี้เขาไปใช้กันอยู่ไง
ขอคอมเมนต์จากทวิตเตอร์จากเฟซบุ๊กแล้วกัน
เพราะว่าคุณหนุ่มไม่อยู่เพราะปกติคุณหนุ่มเขาจะอ่านทวิตเตอร์
วันนี้เดี๋ยวถามว่าแอปเป่าตังค์บอกวันนี้มันมีปัญหาจริงไหม
ทุกวันนี้คนก็ยังเข้าใจผิดอยู่ว่า
คุณหนุ่มถูกลอตเตอรี่แล้วไม่มาทำงานหรือเปล่า
หนุ่มโอ้ชูลอตเตอรี่ขึ้นมา ทุกคนงงกันไป

ว่าเป็นบุญที่เขาได้จับสักนิดนึง
ท่านผู้ชมฮะแน่นอนเดี๋ยวรัฐบาลเขาจะแจกคนละ สามพัน บาท

บาทรู้สึกจะแจกสิบห้าล้านคน

ครั้งที่แล้วได้ไหมครั้งที่เราไม่ทันใช่ไหม

อะไรนะที่แบบว่าได้เงินไปส่วนลดค่าตัวเครื่องบินอะไรไม่ได้กันเลย
ถูกค่าที่พักด้วยค่าตัวเครื่องบินด้วย เขาบอกค่ากินข้าวก็ได้
ยังไม่ได้เลยคราวนี้รัฐบาลจะแจกอีก
คนละแบบว่าสามพันบาท

นะ บางคนเขาบอกอู้ตาย

นะฮะสามพันบาทนะให้เที่ยวใช่ไหม
ให้ไปเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าให้ไปทำอะไรบ้าง
ถูกต้องช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
อ้าวมาที่เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เป็นไงฮะ ก็ชื่นชมคุณแม่มดดำกันใหญ่ บอกว่า อ่านอนนอนตาหลับ
แล้วค่ะไม่เสียแรงที่ติดตามแม่มดดำมานาน รู้หมดเลย ไม่ต้องหา
เป็นใคร เอาเหรอเขาไม่รู้กันก่อนเหรอเธอ

หรือไม่จริง แอปและไม่รู้ เขาไม่รู้ จริง เพื่อนสาวผิวค้ำมันก็ ไม่มีใครรู้คุณแม่
ไปผู้หญิงหมดไง ใช่ ใช่เพราะคนก็ยังไม่ได้หาไง มาถึงปุ๊บคุณพี่อัปเดตเลยวันนี้ พี่มดดำพูดแล้วว่าเป็นใครตี
รัศมีแขลองไปฟังดูกันนะคะสงสารพี่แขขอให้หายไวๆพี่มด
จริงยอมจริงค่ะ เพื่อนเยอะ รู้ทุกอย่างจริงๆคนนี้ ใช่ หมดยุคมานั่งเดาแล้วค่ะ

ใช่คุณผู้ชมก็ส่งมา สดใหม่ไม่เท่าไหร่แต่รู้ว่าให้เยอะ ว่า ไม่แล้วทำไม
ไม่ติด เธอพอบอกว่าไอ้แขนะอย่าไปอะไรกับมันเลย
คือตัวมันใหญ่แต่ใจมันนิดเดียวแค่นั้น

ตีตูมดีกว่า ตี ตูมดีกว่าจริง หรือแบบว่าตีตูมหรือตีนุ้ยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ อุ้ย ช่วงนี้ตีตูม

ตีตูมตีไอ้นุ้ยตีปุ๊กโกะไอ้ปุ๊กโกะที่ตีให้ตายก่อนได้นะ

แขมันตัวใหญ่จริงไอ้ปุ๊กโกะอุ้ยนะตัวเอสทั้งวันน่ะ
หนูหนูหนูหนู หนูลูกหนูลูก
แต่ไอ้แขเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยไม่มีอะไรเลยจริง

เดี๋ยวเราจะค่อยไล่ไปเป็นสเต็ปไป

มาเรื่องนี้รัฐบาลเขาแจงเงื่อนไขแจกเงินคนละ สามพัน สิบห้า ล้านสิทธิ์เท่านั้นค่ะ
เพราะหลายคนกำลังสงสัยว่ายังไงใช่ไหมคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เปิดเผยบอกว่าตามที่สื่อออนไลน์บางสำนัก
รายงานโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชน สิบห้า ล้านสิทธิ์
รับ สามพัน บาทเพื่อจับจ่ายใช้สอย

เป็นการเอื้อทุนใหญ่เงินเข้ากระเป๋าห้างสรรพสินค้าร้านสะดวกซื้อนั้น

โครงการดังกล่าวเป็นมาตรการทางเศรษฐกิจ
เพื่อลดภาระค่าของชีพของประชาชนค่ะ
ที่ต่อยอดมาจากโครงการชิมช็อปใช้ โดยร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการจะยังเหมือนเดิม
แต่วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้เขาต้องการที่จะขยายร้านค้าที่เข้าร่วม
ซึ่งมีเป้าหมายคือกลุ่มร้านค้าหาบเร่แผงลอยหรือว่าพวกร้านโชว์หวยร้านขายข้าวแกง
โดยจะกระจายรายได้ลงสู่ผู้ประกอบการรายเล็กให้ได้มากที่สุด
ถึงมือผู้ประกอบการรายเล็กที่สุดซึ่งโครงการดังกล่าวได้กำหนดหลักการเบื้องต้น
ให้สามารถใช้จ่ายได้วันละ หนึ่งร้อย บาท โดยรัฐบาลออกค่าใช้จ่ายให้ ห้าสิบเปอร์
ผู้รับสิทธิ์ออกเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทางภาครัฐจะพยายามช่วยให้ผู้ค้ารายเล็กๆเนี่ยให้เข้าโครงการเยอะๆเพื่อที่จะเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลได้นะคะ อืม อือฮึ
หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มาโดยไม่ได้ตั้งเป้าให้เงินเข้ากระเป๋าทุนใหญ่แต่อย่างใดคือหลาย คนก็สงสัยเป็นแบบนั้น อืมครับผม
เพราะว่านายกก็พูดให้ไปซื้อร้านสะดวกซื้อได้ถูกต้องไหมล่ะ
ให้คนลงทะเบียนรับเงิน สามพัน บาทใช้จ่ายในร้านค้าที่ร่วมโครงการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจลุ้น
ไปเอื้อไปเอื้อคนรวยหรือเปล่า ไปเอื้อเจ้าสัวหรือเปล่า ถูกต้อง
อะไรอย่างนั้นทีนี้จากกรณีศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดของโควิด สิบ
ก็เห็นชอบมาตรการคนละครึ่งอันนี้คือชื่อคนละครึ่งเลยนะคะ
เพื่อกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท
ให้ประชาชน สิบห้า ล้านคน ซึ่งตามนโยบายจะเป็นการแจกเงินให้คนละ สามพัน บาท
เพื่อซื้อของกับผู้ค้ารายย่อยโดยผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะต้องจ่ายค่าสินค้าครึ่งหนึ่ง
แล้วก็รัฐบาลจะช่วยจ่ายอีกครึ่งหนึ่งอย่างเช่นถ้าจะใช้เงินที่รัฐให้ สามพัน บาท
ผู้เข้าร่วมโครงการต้องมีเงิน สามพัน บาทใส่เข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อน
อย่างที่ถามไปว่ามีอยู่หรือเปล่าเพื่อเป็นช่องทางการรับแล้วก็การจ่ายเงินต้องผ่านแอปพลิเคชัน
ทั้งนี้ในเงื่อนไขผู้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้คือต้องถือสัญชาติไทยอายุสิบแปดปีขึ้นไปด้วยนะคะ
โดยเบื้องต้น การใช้เงินจะถูกจำกัดไว้ที่วันละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
และขณะนี้กำลังประเมินความเหมาะสมของจำนวนเงินต่อวันว่าควรจะอยู่ที่เท่าไหร่
โดยเงินที่รัฐบาลให้นั้นต้องใช้หมดวันต่อวัน กำหนดมาอีกหากใช้ไม่หมดจะไม่สามารถเก็บเอาไว้ใช้ในวันถัดไปได้ โอเค อ๋อต้องใช้ให้หมด
อย่างเช่นกำหนดให้ใช้วันละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ ประชาชนต้องมีเงินห้าสิบบาท มาร่วมใช้จ่ายในแต่ละวัน อะฮะ อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าหนึ่งร้อยบาทรัฐบาลจ่ายห้าสิบเราจ่ายห้าสิบ ถูกต้อง โอเคคนละครึ่งนี้
จากนี้จะต้องนำไปใช้ในร้านค้าย่อยที่ขึ้นทะเบียนถุงเงินเอาไว้กับธนาคารกรุงไทย
อย่างเช่นนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่งหาบเล่แผงรอยเป็นต้น
เพื่อให้เงินเนี่ยกระจายลงไปสู่ระบบเศรษฐกิจในช่วง สาม เดือนตั้งแต่ตุลานะคะ ถึงธันวาคม ครับ
โดยตลอดโครงการจะมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท
แล้วก็จะพยายามจัดทำรายละเอียดต่างแล้วก็เสนอคณะรัฐมนตรีในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้
ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนทั้งร้านค้ารวมถึงร้านค้าก็ต้องลงทะเบียนด้วย
วันที่หนึ่งตุลาขณะที่ร้านค้าเซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ในการพิจารณาว่าจะเข้าร่วมหรือเปล่า
ขอให้ร่วมเถอะจะได้ซื้อ อ๋อมันเป็นประเด็นที่แบบพ่อนายกเขาหลุดออกมาใช่ไหมแองจี้ นั่นแหละ
ยกเขาพูดมาว่าเอาเงินไปซื้อของเซเว่นถูกต้องไหมล่ะ มันก็เลยเป็นประเด็น อืม
คือ ประเด็นว่าเป็นเอื้อให้ใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่จริงๆเขาก็ต้องการช่วยร้านค้าแบบร้านข้าวแกงร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบอย่าง
มันจะถึงคนที่จนจริงจริงไหม อืม อันนี้เขาอาจจะตั้งใจเพื่อจะเพื่อจะช่วยร้านค้าด้วยนะคะ
ปกติเราจะได้เข้าไปแต่ใช้ใหญ่ในโรงแรม
นู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายเรื่องการออกไปเที่ยวถูกป่ะคะ ก็ดีนะ
แต่อันนี้ลงไปรายย่อยอย่างนี้มันก็จะดีไงช่วยผู้ประกอบการด้วย นะครับผม

ท่านผู้ชมฮะคนวันนี้บอกว่ามีคนพูดถึงเรื่องของคุณหนุ่มสอนรามกันทั้งวัน

เราย้อนกลับไปคุณหนุ่มสอนรามเนี่ยฟาดกลับแล้วหลังที่คุณหนุ่มสอนรามเนี่ยได้ประกาศ
ต้องยอมรับเมื่อวานนี้ก็ประกาศยุติความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของเมียเนี่ยอย่างเป็นทางการ
ซึ่งใบหย่าเนี่ยมันลงไว้เขาหย่าตั้งแต่ยี่สิบมกราแล้ว

ที่เคยมีข่าวมาครั้งหนึ่ง ฮะ ถูก เพราะกับความว่าเมื่อตอนนั้นที่เขาพูดคือ
เนื่องจากว่าระยะสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน
แล้วก็โทรศัพท์มาหาผมหลายครั้งซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวัน
จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตามถ้าทำสัญญาหรือธุรกรรมทางการเงิน
หรือด้านต่างคุณติ๊กเนี่ยนะฮะช่วยติดต่อคุณติ๊กโดยตรง
แล้วก็ไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูกอีกแล้วแล้วก็เหมือนเหมือนอันนี้เราขอสรุปกันแบบรวมอะนะฮะ
ว่าคุณติ๊กก็ไม่ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านของผมแล้วเราสองคนต่างทำหน้าที่พ่อและก็แม่ของวีจิ
ตามข้อตกลงตามเอกสารที่ระบุเอาไว้เท่านั้นต่อมาวันนี้คุณติ๊กอดีตภรรยาก็โพสต์รูปน้องหมาสีขาว
หมาสีขาวสองตัวพร้อมแคปชั่นกำกับว่าอิจฉาหมา หมามันยังรักลูกแล้วจุดจุดจุดจุดล่ะฮะมาเลยลูก อืม
แล้วก็มีไปถึงคุณสอนรามนะฮะเทพิทักษ์แล้วก็มีวีจิก็คือลูกเขาเนี่ยแหละ
เพื่อลูกวันนี้เงินอย่างเดียวไม่ได้ผลมันต้องมีใจสร้างความอบอุ่นให้คนที่เรารัก
การแก้ไขปัญหาเราแก้มาได้มากมายหลายเรื่อง
สิ่งที่แก้ ก้าวข้ามปัญหาไม่ได้ไม่ใช่คนมันคือใจคน
สิ่งที่แม่กลัวคือศูนย์สิ้นพลังรักลมความตั้งใจมานะอุตสาหะหนักแน่น
ไม่ไหวอ่อนเปรี้ยอ่อนเปรี้ยเพียลมไม่ไหวแล้วก็ลบข้อความดังกล่าวออก
จนกระทั่งช่วงเย็นนะฮะก่อนเข้ารายการข่าวใส่ไข่
รักลูกรักสามีมันเป็นแบบนี้เหรอครับ
นั่น นะฮะเขาบอกว่าคุณหนุ่มเขาบอกว่าเหตุเกิดวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมครับผม
ให้อภัยให้โอกาสให้เวลาครบถ้วนแล้วครับผมอันนี้คุณหนุ่มเขาลงอย่างนั้นนะครับ
ส่วนในคลิปเนี่ยก็มีบทสนทนาเนื้อหาว่าคุณหนุ่มสอนรามว่าสวัสดีครับพี่พัฒน์ผมหนุ่มสอนรามนะครับ
นะครับก็แบบว่าเขาบอกว่าคุณหนุ่มสอนรามก็แบบให้ตรวจสอบ มีเรื่องเรื่องราวเกี่ยวกับเงิน
เอาจริงคุณไปฟังคลิปกันเอาเองนะฮะเขาบอกว่าเหมือนมีเรื่องราวเกี่ยวกับเงินห้าหมื่นห้าพันบาทนึกออกไหม
เขาบอกให้ไปหมดเลยห้าหมื่นห้าพันบาทเงินสดให้ไปแล้วแล้วกับน้องติ๊กสอนรามบอกทั้งหมดค่าจ้างทั้งหมดคือห้าหมื่นห้าพันบาทหรอครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือต้องไปฟังกันเอาเองนะฮะมันค่อนข้างจะยาวถ้าอ่านแล้วคือ
มันจะยาวพอสมควรคือคุณหนุ่มเขาก็ออกมามามามาโต้กลับ มาโต้กลับแล้วล่ะว่าอะไรเป็นยังไง

น่าจะเป็นปัญหาเรื่องวันนี้เขามีสรุปกันหมดเลยนะครับอย่างคุณหนุ่มเขาก็บอกว่า เออมันมันยาวพอสมควร
เพราะนี่ นะก็คือเขาคุยกับคนที่ชื่อพัฒน์
นะฮะ

เพราะมันเหมือนว่าตอนนี้คนก็เข้าไปมีเขาบอกฝั่งนู้นก็ให้ข้อมูลอีกแบบนึง

เหมือนทะเลาะกันในโซเชียลไปมาแบบว่าแฉกันไปแฉกันมา

เพราะว่าถ้าสมมุติคุณไล่เรียงลำดับกันไปตั้งแต่ต้น
คุณหนุ่มก็บอกหยุดมาทวงหนี้ที่เขาได้แล้ว

เขาถึงเอาใบหย่าให้ดูว่าใบหย่านั้นน่ะ
เขาได้เลิกลากันไปตั้งแต่มกราคมแล้ว
ตอนนี้เขาเป็นแค่พ่อกับแม่ของเด็ก

เพราะว่าตอนนี้ตัวของน้องวิจิเองก็คืออยู่ภายใต้การดูแลของพี่หนุ่ม พี่หนุ่มใช่ไหม
ตามที่ในใบสัญญา

ตอนนี้ก็ทั้งคู่ก็เหมือนกับกำลังจะออกมาบอกเหตุผลของแต่ละฝั่ง อืม
นะครับว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่
ตะกรวดฮะ คนกินแบบสดสดมด ใช่ ทำไม กินได้ กินได้
ยังไงก่อนแทบอ้วกเลยทีเดียวมีผู้ชายคนหนึ่งจับตะกรวดกินสดสด
หนำซ้ำคือดึงลิ้นออกมาจากปาก แล้วเคี้ยวหมับแบบสยดสยอง
นั่นเองนะครับผมได้เผยแพร่นะครับคลิปวิดีโอจาก เฟซบุ๊ก
สมาคมสัตว์ของประเทศมาเลเซียครับกับพฤติกรรมสุดป่วยของผู้ชายรายหนึ่งครับ
ที่นำตะกรวดนะฮะจับมาจับมัดนะครับทั้งที่ยังเป็นเป็น
ก่อนจะดึงลิ้นของมันออกมานะฮะแล้วเอาใส่ปากเคี้ยวกินแบบ
โอ้โห นะครับเพราะว่าตะกรวดนี่คือเขาบอกลิ้นของเขาเนี่ยมันมีแบบ
เขามีเขาเรียกว่าอะไรมีแบบเชื้อแบคทีเรียแล้วก็มีพิษ
สกปรกมากนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์กินซากนะฮะ
โดยทาง เฟซบุ๊ก สมาคม สัตว์ระบุ ว่าการกิน ตะกรวดที่จับ ได้แบบ สดเข้า มาดูหน้าพี่แม่พี่มดหน่อยพี่มด เข้ามาดูหน้า พี่มดหน่อยนะ
ถือเป็นการละเมิดสวัสดิภาพของสัตว์ป่านั่นเองนะครับ
ภายใต้กฎหมายการคุ้มครองสัตว์ของประเทศ
กินได้ยังไงก่อน นะฮะนะครับเพราะว่าบางคนเขากินกันนะมด

ก็แบบไปงับเขาดูขางจิกขนาดนั้น

ขาจิกเลยอะน้องแบบว่าน้องเจ็บแบบไม่ได้สิอย่างนี้ครับผม.
ในข้อหานะฮะฆ่าสัตว์อย่างโหดเยี่ยม

ยังไม่ทราบสถานที่ครับหรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล
ที่ปรากฏนะครับในคลิปวิดีโอ

ต้องมีคนรู้จักเป็นญาติเป็นเพื่อนบ้านหรือว่านายจ้าง
ที่อาจจะรู้ว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหน
ขอให้ติดต่อไปยังเจ้าที่เพื่อให้ข้อมูลด้วย

ไม่ได้นะนะครับอย่าเลยดีกว่า

ใช่เขาคงคิดว่ากินแล้วเป็นยามดนะ

ป้าแตนฝึกเดินแบบเราเห็นกันแล้วใช่ไหมฮะ
บอกว่าไอ้สารวัตรที่ตอนนี้อุ้ยคนแชร์
ปาดหน้าอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันว่าใครได้เป็นผู้จัดการลุงพลครับ
เอาไป ชาวเน็ตต้องไปแห่แฮชแท็ก save เจมมากันเลยที ครับผม
เรื่องราวมันเกิดขึ้นบอกว่าพี่เอสุภาชัย
คุณพี่เอค่ะคุณพี่เอถ่ายรูปคู่กับน้องเจมส์มา ไม่หยุดหย่อน
คุณพี่เอปรับแต่งปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ ยังไงต่อคะ
สวยฉ่ำอุรามากแน่นอน แล้วหน้า ทุกคนจะแหลมแหลมไหมคะ
แต่ปรากฏว่าหลายคนก็เลยต้องเข้าไป save หลายคนต้องเข้าไป save เจมมา
ไปบอกไปบอกว่าแบบไปคอมเมนต์กันเลยบอกว่าเซฟเจมส์มา
คุณพี่เอเจมมาหน้าหวานมากแหลมเชียร์ดูสิพี่เอ
ครับผม โอ้โห ดู เออนะเขาน่ารัก ดูสิ
ว่าเจมมาไปทำไปทำหน้ามาอีก ก็ตอนนั้นณเดชน์
เห็นไหมล่ะหน้าณเดชน์เหรอเนี่ยเวลาพี่เอมจะถ่ายรูปแล้วต้อง
บิ้วก่อนเหรอ ไม่ไม่ไม่ไม่เขาจะต้องแบบพี่เอเขาจะ

เดชน์ตาหวานหน้าแหลมมากทีเดียวค่ะน้อง
แจ๊คอะชัดสุดที่ที่มีถ่ายกับแจ๊คอะ

แจ็คนี่หน้าแบ๊วมากอะ

ว่ากันอีกทีไม่เป็นไร หรือพี่เอเขา แต่งหน้าที่แบบสงสารน้องๆที่มาถ่ายกับเขาหรือเปล่าเขาก็เลยใช้แอปพลิเค
จริงมากองละครนี่
สนุกทุกวันดูแลทุกคน take care คนนั้นคนนี้ วันหนึ่งนางไม่ค่อยนอนนะ
นางไม่ค่อยนอนนางนอนไม่ค่อยหลับนางขี้เหงานางก็จะออกไปกองถ่ายอะไรเงี้ย

พี่ยังสรุปพี่ยังมีมีมุมแต่พี่ เอมันอยู่ได้คนเดียวแป๊บเดียว จริงเหรอ
พี่เอมีเพื่อนน้องอยู่ด้วยตลอด
มีพวกลูกสาวไงนางก็จะมีต่างคนต่างเออ
เขามีเด็กในค่ายมาตั้งแต่แบบนานมากแล้วเขาก็

มันจะมีแบบลูกสาวเหมือนคอยตามนางอย่างนี้

เหมือนกัน อืมเหมือนกันเลย แต่นางจะขี้เหงากว่ามดดำเยอะ
เพราะมดจะชอบอยู่คนเดียวบ้างบางเวลา

คุณอุ๊บครับหนุนลุงพลป้าแตนนะฮะเต็มที่ครับปัด
ปาดหน้าไอซ์สารวัตรนะชิงตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวนั่นเองนะครับ
คนดังแห่งบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารนะครับ
มีงานหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียวซึ่งคุณอุ๊บวิริยะนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เข้ามามีส่วนร่วมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ
การรับงานของลุงพลแล้วก็ป้าแตนนั่นเองนะฮะล่าสุดคุณอุ๊บวิริยะเนี่ย
เปิดเผยถึงข่าวเรื่องปาดหน้าไอซ์สารวัตรเพื่อเป็น
ผู้จัดการส่วนตัวว่ายังไม่เรียกผู้จัดการค่ะช่วงนี้แต่จะมีแก่การพูดคุยกันนอกรอบ
ซึ่งจริงน้องไอซ์เนี่ยก็มาปฏิเสธการเป็นผู้จัดการพี่อุ๊บเนี่ยก็ยังไม่ได้เต็มตัวนะคะ
บอกตรงนี้ก่อนนะครับแต่เป็นที่ปรึกษาแล้วคอยช่วยเหลือในเรื่องการรับงานค่ะ
นะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยงานหลากหลายรูปแบบติดต่อเข้ามายอมรับว่าตนเนี่ยเกาะกระแสจริงโหนจริง ตอนนี้เนี่ย
ทองนางทองจริงไหมแองจี้ เขาคงมีตังค์อะมด

อุ๊บเขาอยู่คอนโดตรงนั้นเราเคยไปเจอกันที่ตลาดนั้นไปถ่ายรายการที่ตลาด
ใส่มาเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะเนาะ มันก็ควรจะขาย

เลย ของพี่เช้าสามหมื่นไหม ถูกต้องนะครับผม

พี่ชาวว่า นะครับผม อืม ทำไมนางไม่ขายตอนที่มันขึ้นไปสาม
หมื่นกว่าเนอะ เขาจะขายมาคุณแม่เขาสวยตายพี่อุ

พี่อุ๊บเขาบอกว่าเขาอาภาพบางทีเขาชอบปั้นดารา
แล้วก็พอเด็กใกล้จะดังก็ไปกันหมด
เขาพูดอย่างนี้ตลอดแกพูดตลอดแกพูดอย่างนี้

แล้วก็เจอพี่อุ๊บแล้วก็สงสารแหละบางทีอย่างนี้
เพราะว่าช่วงนี้ไม่เคยเห็นว่าเป็นแบบดารามาจากพี่อุ๊บเลยเนาะ
มีแต่แบบว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เรายังไม่รู้จักเวลาไปงานอย่างนี้ค่ะ
รถเมย์เคยไปทำพิธีกรพี่อุ๊บก็พาน้องมา
มีเด็กแต่บางทีเราไม่ได้รู้จักว่าน้องเป็นใคร
โอเคถ้าช่วงพี่อุ๊บรุ่งนี่ก็ดาราดังนะหลายคนนะ
ต้องรีบเบรกแล้วฮะเดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งเบรก
ครับผมช่วงหน้าครับไม่หยุดนะฮะ คนอยากรู้ เขาเขียนอ น้องอิงอิง
นี่เราก็พูดชื่อเต็มตลอดเลยนะเนี่ย โหตอนแรกนึกว่าโอเอ
ดังไปเลยนะน้อง Comeback ไอจีแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ารีบมาเล่าให้ฟัง

มาเรื่องนี้เลยไม่ต้องเล่าเรื่องอื่นกันแล้ว
อิงอิงเนี่ยนะฮะปรากฏว่าวันนี้ก็คือเขากลับมาแล้ว
หลังจากที่นางปิดคอมเมนต์เพราะนางโดนทัวร์ค่อนข้างจะลงหนักอยู่เนี่ยนะฮะ
กลายเป็นประเด็นที่พูดถึงคือคุณนายธัญญาที่ออกมาปกป้องลูกด้วยวิธีของตัวเองเนี่ยแหละ
นางก็มาเปิดใจครบทุกรายการแล้วนะครับทำให้อิงอิงเนี่ยโดนทัวร์ถล่มอย่างหนัก
ก่อนที่คุณธัญญาจะชี้แจงว่าเรื่องนี้กับฉายาเมียหลวงลวงสังหารเนี่ย
ขอปิดตำนานนางต้องการจะปิดตำนานจริงจะไม่มีการพูดอะไรอีกแล้ว
นะถ้าน้องรู้สึกผิดก็ให้มาคือนางบอกว่า ไม่ได้คิดจะฟ้องร้องไม่อยากจะมีเรื่องมีราวหรอก
แค่มาขอโทษนางคือวันดีคืนดีก็ไปด่านางว่าอีแก่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันเกินไป
ใช่ซึ่งเป็นเมื่อก่อนไม่ได้นะแต่ตอนนี้ย่าเบาขึ้นเยอะ ทุกวันนี้นางซอฟ
คืออยู่ดีอะเมอยู่ดีมีคนแบบว่ามาด่าเราอันนี้นางก็ไม่นางไม่เคยไปยุ่งอะไรอยู่แล้ว
ล่าสุดนางก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วนะอะเมื่อนางคุณธัญญาบอกว่าปิด
ไม่มีการพูดถึงอิงอิงก็เลยเปิดคอมเมนต์เลยเปิดเป็นสาธารณะอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับรูปที่เคยหายไปก็กลับมาแถมยังมีคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
นางกลับมาแล้วนี่นางมีการถามว่าไปทำหน้าที่ไหนลูกมีการเห็นรู้สึกนางจะตอบ
โอเคครับท่านผู้ชมฮะ วันหยุดยาว แต่รายการข่าวใส่ไข่ไม่หยุด
เรากลับมาเจอกันวันจันทร์เหมือนเดิมหลังครบทรงชาติ ครับผม
โมงเย็นพักผ่อนกันวันหยุดยาวพร้อมฝนเนี่ยนะฮะ
แลสุขภาพด้วย สวัสดีฮะ ใช่ครับ สวัสดีค่ะ